นะคะ แล้วก็น้องทอม Room เจอที่นายยัง

เวลามองอะไม่กล้าจัดเต็มเลยอะ

คิดว่านี่คือเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนแม่คนหนึ่ง

จะต้องฝ่าฟันกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
ที่บอกไว้เลยนะว่าธอมเนี่ยอาจเหงื่อตกได้

และอย่าคิดมากกับคำตอบนี้
ได้ครับ มา

สถานการณ์ช่วยกันอ่านเลย

มาค่ะงั้นเริ่มพี่กาวก่อนนะคะ
ถ้าอยู่ภรรยาของคุณก็ดูหงุดหงิดเป็นพิเศษ

หงุดหงิดหงุดหงิดเช็คหมดเลย เช็คเช็ค
ก็คือต้องบอกก่อนแหละว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
เรารู้อยู่แล้วเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่

ก็คงโดนหนักนะก็คงต้องยอมให้ดูอยู่ดี
น่ารักมากยังไงก็สารภาพ ผู้ชายบางคนนะคะปากแข็งและมือ
เธอจริงๆถ้าเราขนมเยอะมาก เลยเนี่ยอืม
แต่เกาหลีก็มีแต่เกาหลีก็มีขนม แต่เกาหลีไปแล้วมัน อยู่ทางนี้ เกาหลีไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย

เนี่ยแม่บอกแล้วเชื่อแม่สิ แม่เข้ามาช่วยว่ะ นะตามใจเราเถอะนะจะอยากไปเกาหลี อ้าว จ้ะ รักตรง
นี้ตกลงสุดท้ายก็ไป สุดท้ายนางยอม พูดคำเดียวผมพูดคำเดียวฮะ
จ้ะ หัวใจอยู่ที่ไหนทอมก็จะตามไปอยู่ตรงนั้น

ถ้าภรรยาคุณบอกว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อน

แต่ไม่ได้บอกภรรยามันมาเหมาะเคาะกันพอดี

ตอนแรกก็กะว่าเออเขาก็ออกเราก็ออกไง

แล้วคุณก็ไม่อยู่บ้านกลับมาเจอเขา

ตอนแรกเคยตอนแรกแล้ว
ไม่รอด ไม่รอด ดูหน้าดิจับโกหกได้ตั้งแต่ตั้งแต่เจอหน้าแล้วแหละมีพิรุธอะมีพิรุธเลย ใช่ใช่ใช่

คือผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนโกหกไม่เก่ง
หรือแฟนผมเป็นคนจับผิดเก่งมาก
อาจจะผิดที่หน้าทอม ไม่ต้องกังวลหรอกลูกแฟนอาจจะจับผิดเก่งนิดหน่อยยังไงก็ไม่รอบจับเท่าแม่สองคนนี้หรอก ไม่เก่ง ผม

หลังผมเลยก็เลยสารภาพบอกดีกว่าอะไรแบบนี้ฮะ

มากอะ คน generation นี้นี่เองที่เราจะต้อง คิดดีทำดีเขา
ไปนะคะ ถ้าคุณไป hang out กับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆ ของคุณเนี่ยพาสาวๆ มาเต็มโต๊ะเลย
แล้วภรรยาคุณบอกว่าจะตามไปเที่ยวด้วยภายในสิบนาทีนี้
และภรรยาคุณจะต้องไม่พอใจแน่เลยที่สาวมาเต็มโต๊ะขนาดนี้
คุณจะทำอย่างไร นี่ไง ก็ เอาแหครอบ โกยนางพวกนั้นไปเก็บ
แต่สาวเต็มเลยนัวเนีย สาวเต็มเลยเหรอฮะ คือเหตุการณ์นี้คือมันก็มีเกิดขึ้น
แต่ว่าแฟนผมก็เข้าใจอะคือด้วยความที่อาจจะเป็นที่ว่าคือเรามีอะไรก็บอกด้วยแหละมั้งฮะ
คือพอเราก็บอกว่าเราไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นเขาก็จะเข้าใจว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรหรือว่าไปกับใครบ้าง

ให้เขามาด้วยอย่างนี้ ใช่เรายอมให้เขามาด้วยถ้าจะตามมาก็ตามมา แต่ว่าโดยมากเขาจะไม่ค่อยตามมาหลังๆเพราะเขารู้แล้วว่าอะไรยังไงถึงบ้านก็

คุณ เป็นคนไม่โกหก ภรรยาเราบอกอะไรก็ไม่โกรธ ฟังคำถามนี้ค่ะถ้าวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณและภรรยาก็น่ารักมาก ตั้งใจทำอาหารให้คุณแบบสุดฝีมือทานคำแรกปุ๊บทอมคะอ้ำ ปรากฏว่าไม่อร่อย แทบอยากจะรับประทานไม่ได้จะอยากจะบ้วนออกมาเได้ ครับครับอืมอืม ลยคุณจะตอบเขาว่าอย่างไร อืม
ก็ไม่อร่อยฮะ อ้า นางกล้าพูดความ จริง เฮ้ย เสียใจ แล้วผู้หญิงนั่งทำอาหารอะ ตอบ ตรงจริงๆแต่ ว่ามัน การ ที่บอก คืออะอืมคือการที่บอกความจริงเป็นสิ่งที่ดีแต่ ว่าเราอาจจะต้องมีวิธีการบอกเขาหน่อยหนึ่ง ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่อร่อยไม่ได้เรื่องกับ เออเราว่าน่าจะปรับตรงนี้หน่อยหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เราชอบ ทานชอบทานรสนี้ก็ได้อะไรแบบเนี้ยตัวเองอาจจะชอบทานแบบว่ารสนี้นำหรือเปล่าอะไรอืมอืม เออ เช่นอ้อมนิดนึง อ่า
ทำไมดีอะ เออ ตาพี่กาวก่อนอะหนึ่งสองสามเอายังไม่ใช่ น้องทอมใส่ soft ตาใครตาพี่
ถ้าภรรยาของคุณเจอเบอร์โทรศัพท์นิรนามในกระเป๋ากางเกงคุณ ที่คุณเองก็จำไม่ได้ว่าเบอร์เนี้ยมันคือของใครอะ แล้วจะแก้ตัวว่าไงอะ
เคยมีกันดิ เฮ้ย เราคิดมาให้แล้วนะ เคยมี อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยตลกมาก มีทุกอันเลยอะ ไม่อันนี้ภรรยาเขียนหรือเปล่าเนี่ย
น่ะสิเคยมีฮะตอนนั้นผมเคยไปเที่ยวกับรุ่นพี่ที่หนึ่งแล้วก็กลับมาคือตอนนั้นดื่มดื่มด้วยไม่ได้อาบน้ำกลับมาก็ขึ้นนอนเลย
โยนโทรศัพท์โยนกระเป๋าโยนอะไร และในนั้นน่ะคือมันมีเบอร์ที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งอะเขาให้ยัดใส่มือให้เรามา
ว่าชื่อนี้เบอร์นี้มีไลน์มี Facebook มีอะไรมี ครบหมด เลยทุกอย่างแล้วก็วันนั้นแฟนผมเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นทุกสิ่ง
ผ่านไปแล้วประมาณ สองถึงสาม วันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจกับของเหล่านั้นเลย นอกจากว่าโทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์
แต่ใบนี้มันยังอยู่ที่บนที่นอนแล้วอยู่ใต้หมอนภรรยาผมด้วย

แล้วตอนนั้นแฟนผมก็กลับมาเขาก็กำลังจะนอนกำลังจะเข้านอนเขาก็หยิบหมอนมาตบตบตบปุ๊บ
ก็ถามว่า นี่เบอร์ใครนี่อะไรทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้
เขาก็งงผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันอะไร
เราเป็นผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าแล้วมันมาอยู่ใต้หมอน
เออมันพิเศษอะไร นี่ไงจุ

มาอยู่ใต้หมอน อ๋อเหรอเขาลืมไปแล้วนะ คือเขาลืมไปแล้ว จุดไฟ เออเออดีดีอะ ดีดี อะกำลังมาละ กำลังมากำลัง
ตอนนั้นตอนนั้นให้แก้ตัวว่ายังไงบ้าง ก็ตอนแรก

ช่ใช่ใช่ ตายตั้งแต่หน้านี้ละตายตั้งแต่หน้านี้ ใช่ตอนนั้นแฟน

เขาก็บอกให้ตอบอีกรอบหนึ่ง

บอกภรรยานะข้อดีของทอมคือหน้าตาแบบ

ตอนนั้นลนมาก คือ มันก็ก็จริงมาอยู่ตรงนี้มันก็คงเป็นของเราแหละ ลนฤทธิชัยเลย
แต่เราก็นึกไม่ออกเราก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบเนี้ย Hangover ทุกอย่างปุ๊บหาย
แต่เราก็แบบว่าอะก็เออของเราแหละ
แต่ว่าเราไม่ได้โทรเราไม่ได้อะไรเลยเราไม่ได้สนใจแล้วจนมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย

เขาเชื่อไหมก็ดูหน้าสิ เชื่อเชื่อรอดรอดฮะ

แต่วันนี้ไม่รอดวันนี้ไม่รอดแล้ว นั่นไง
ร้อนพอดีเลย ช่วงเข้าครัวเราจัดให้ตัดจัดให้หนัก
ต่อไปค่ะถ้าภรรยาของคุณ
เชิญสินแสมาดูห่วงจุ้ยที่บ้านและเขาแนะนำให้เปลี่ยน
การตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เกือบจะทำใหม่ทั้งหลัง และคุณไม่เห็นด้วยเลย คุณจะทำอย่างไร
คือหนึ่งดูเรื่องเหตุผลสองดูเรื่องเงินด้วย
ถ้าพูดเรื่องเงินปุ๊บเมียผมก็ยอมแล้วล่ะ ได้ เออเปลี่ยนได้หมดเลยสิบอย่างแต่ตังค์ไม่มีนะ โอเค เออทุกอย่างจบด้วย มันเปลืองนะ ไม่มีนะ
ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนะไม่ได้กระเป๋านะ
เงียบเรื่องจบ จบ เรื่องจบ เคลียร์ ปิดเคสไปเลยอ่าครับ อ๋อแล้วก็มีวิธี อ๋อมีวิธี
นี่ก็เป็นแค่เจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะก็ทำให้รู้จักน้องทอมมากขึ้น
แต่ตอนนี้นะคะให้ทอมไปพักสักครู่หายใจก่อนกระพือกระพือทอมก่อน
ทอมว่าสามคนนี้ใครน่ากลัวที่สุด

น่ากลัวครับ ผมว่าพี่ไอซ์ ใช่ไหมพี่ก็คิดเหมือนทอมเลยอะ ตัวโยกเลยอะทั้งจุดทั้งอะไรเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูนะคะไม่ต้องติดตาม ตัวตัว เป่าด้วยมี